แท้รอหน่อยแล้วเราต้องรอนานขนาดไหนคุณผู้ชม
รอนานก็อาจจะบรรทอนหัวใจ

คือเรารู้อยู่แล้วว่าน้องโสดแล้วเหมือนแบบโสดรอใครก็ไม่รู้
วรินทรนี่แหละคุณผู้ชมนะตลอดปีที่ผ่านมาเนี่ย
รอแล้วรอเล่ามีข่าวแบบแอ้วเอิญกันหลายรอบแล้ว
ก็ยังไม่คลิกกันสักทีนะคู่นี้
ก็มาเล่าเรื่องราวความน่ารักกุ๊กกิ๊กของคู่จิ้นเกรทแจ๊กกี้กันมาตลอดนะ
ฝ่ายหญิงอย่างที่เรารู้ทั้งตื้อทั้งเตาะอ้อนเข้าทางแม่ก็แล้ว
สารพัดวิธีก็แล้วแต่พี่เกรทของเรายังไม่มีทีท่าจะยอมใจอ่อน
ล่าสุดค่ะน้องน้ำตาลพิจักษณาเพื่อนซีแจ๊กกี้ไง
ตอนนี้เขากำลังถ่ายละครกับเกรทใช่ไหมอาสาเลยเดี๋ยวฉันเป็นแม่สื่อแม่ชักให้
คอยมาบอกมาเล่าว่าวันหนึ่งนะเกรทอยู่ในกองเป็นอะไรบ้าง
ทำยังไงบ้างทำอะไรอยู่ตรงไหนชีแจ๊กกี้เขาถูกใจ
ได้ฟังเรื่องราวของเฮียเกรทเท่านี้มีความสุขแล้วคุณผู้ชม
ก็เลยประกาศผ่านบันเทิงไทยรัฐไปว่าหนูจะรอพี่เขาต่อไป
ก็จะเป็นน้ำตาลซะส่วนใหญ่ที่จะได้เจอ น้ำตาลพิจักขณา
เขาก็ทำหน้าที่เป็น นกเหยี่ยวนกเหยี่ยวนะคะ ไปเกี้ยวข่าวมาให้เราอะไรอย่างเงี้ย
ฟิลเหมือนแบบเราได้รู้ว่าวันนี้ดาราที่เราชื่นชอบทำอะไร

ส่วนใหญ่ก็จะแบบว่าเออน้ำตาลก็จะบอกวันนี้ถ่ายไกลมากเลยนะ
เนี่ยพี่เกดขับรถไปคนเดียวน่าสงสารมากเลย

น้ำตาลก็จะแบบว่า เออแกโอเคไหม

บอกโอเคฉันโอเคว่าหลังมีอะไรบอกอีกนะ
Status เหมือนเดิมซึ่งชอบเหมือนเดิม
ใหม่แล้วไม่มีเพิ่มเติมเหรอคะ

เป็นไงก็ไม่ได้อยากรู้อะไรมากมายหรอก
แค่อยากรู้ว่าวันเขาอยู่ตรงไหน
ทำอะไรบ้างกินข้าวที่ไหนนอนกี่โมงตื่นเมื่อไหร่

ออกกองลำบากก็สงสารเขาจะร้องไห้ตามเขา